สถานีรถไฟชุมทางหัดใหญ่

ทะเลาะกันแบบนี้ตีกันแบบนี้คือมีคน

เจ้าหน้าที่ของสถานีไปห้าม

ผู้ชายใส่เสื้อสีขาวกับผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง
สองคนนี้จะโดนรุมทำร้ายแบบหนักเลยนะคะ
สองคนนี้ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปด้านในจุดที่ซื้อตั๋วค่ะ
คนที่ทำร้ายวิ่งตามไปด้วยนะจะทำร้ายต่อนะคะ

มีพระด้วยนะคะพระก็ตกใจ
ทุกคนก็ต้องหลบกลัวจะโดนลูกหลงกัน
เจ้าหน้าที่ขายตั๋วบอกเลยว่าคนเข้าไปช่วยอะ
ก็ยังแบบยังไม่หยุดอะ
คนพยายามจะช่วยแล้วช่วยอีกก็ไม่หยุด

อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าคลิปนี้
คนสงสัยว่าวินรถจักรยานยนต์ รับจ้างทะเลาะ กันแย่ง ลูกค้าหรือเปล่าเนียนกำลัง เนียน
ก็คือลูกค้าที่เป็นผู้โดยสารลงมาจากรถไฟนะคะ
รอปภค่ะรอปภเข้าไประงับเหตุ
รอปภบอกว่างั้นไปคุยกับทางนายสถานีดีกว่านะ
ให้เราไปหาข้อมูลจากนายสถานีนะคะ
รักษาการนายสถานีบอกว่า
ทางสถานีไม่สามารถให้รายละเอียดเรื่องทะเลาะวิวาสได้นะ
เป็นเรื่องทะเลาะวิวาสส่วนบุคคล
รอปภก็ไม่ให้ข้อมูล
นายสถานีก็บอกไม่รู้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเอายังไงดีล่ะคะ

คือทางสถานีรถไฟเขามีหน้าที่อำนวยความสะดวก

เขาบอกว่าเขาทำหน้าที่ของเขาแล้ว
เขาไประงับเหตุแล้วพยายามจะไปห้ามไปช่วยแล้ว
ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรืออะไร
มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับสถานีรถไฟด้วย
แต่ทีมข่าวของเราก็ยังสงสัยว่าตกลงแล้วสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไปถามพี่วินเลยก็แล้วกัน
ไปถามกลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
ที่เป็นวินที่ใส่เสื้อสีแดงนะคะ
จอดอยู่ด้านหน้านอกอาคารสถานี
หลายคนบอกว่าไม่รู้เลย ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ

แต่เท่าที่เห็นคลิปไม่ใช่หรอกมั้ง
มันไม่ใช่วินรถจักรยานยนต์ทะเลาะกันแย่งลูกค้าหรอก
แต่เป็นการทะเลาะกันระหว่างผู้โดยสารกับผู้โดยสาร
แต่เขามีเพื่อนเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เนี่ยค่ะแต่ทีมข่าวของเราก็ยังขี้สงสัยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หรือทางวินเขาไม่อยากให้ข้อมูลเขาเลยอ้างไปแบบนั้น
เขาช่วยกันปกปิดหรือเปล่า มันก็ยังไม่แน่ใจอะ ครับ
เอาอย่างนี้ไปถามวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอีกกลุ่มนึงก็แล้วกัน
เขาให้ข้อมูลว่าปกติแล้วอะค่ะวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขตเมืองหัดใหญ่จะใส่เสื้อสีแดงเหมือนกัน
ถ้าเป็นวินที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องถูกต้องตามกฎหมาย

ถ้าไม่มีเลขด้านหลังเสื้อก็อนุมานได้ว่าเป็นวินที่ไม่ถูกต้อง
ก็วินที่หน้าสถานีรถไฟกลุ่มนี้มันมีอยู่สองแบบ
ถูกต้องและไม่ถูกต้องมั่วปนกันไป

แต่ก็จะเป็นวินกลุ่มใหญ่อะ
ถ้ามีรถรับจ้างจากด้านนอกเข้าไปมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้
ก็เลยไม่รู้ว่านี่คือต้นต่อของปัญหาหรือเปล่า
พูดคนอื่นไม่ได้ ไม่ใครกล้าไปอะไร คือมันเป็นเขตเขา
ของเขา อ๋อที่นี่มันแบ่งกันยังไงอะครับวิน ก็เดินมาของเขาก็วินเขานี่ก็วิ่งในเขา อ๋อคือถ้าเป็น
วินในสถานีรถไฟก็คือด้านหน้าจะเป็นกลุ่มหนึ่ง
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งคือจะอยู่ตรงไหน
อกไหมวันนั้น อ๋อ คนนอกก็มากัดกันเรื่องอะไรไม่รู้ผมไงนั้นผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้ตัววินทะเลาะกับผู้โดยสารนะนะ ราคาโหดไปหรือว่ายังไง มันก็ บอกไม่ถูกตรงนั้น บางทีมันอะไรโหดมันก็เรียกโหด
บางคนเขาไม่ไปอย่างนี้จะว่าเขา

ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่กองประชาสัมพันธ์การรถไฟ

เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เมืองต้นได้ข้อมูลมาว่าเป็นการทะเลาะวิวาส
ส่วนบุคคลไม่น่าจะเกี่ยวกับวิน
แต่ว่าทางสถานีรถไฟชุมทางหัดใหญ่

กฎระเบียบที่รถรับจ้างไปรับส่งผู้โดยสาร
ทางสถานีรถไฟชุมทางหัดใหญ่เขามีกฎระเบียบอยู่แล้ว
ก็มีเรื่องของจุดรับส่งที่เหมาะสม
แต่การจะเข้าไปรับผู้โดยสารในเขตของชาญชาลาเนี่ย
บางพื้นที่มันยังมีปัญหา
อันนี้คือทางสถานีรถไฟยอมรับ

มันก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาในลักษณะนั้นหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าสรุปรวมว่าเป็นทะเลาะวิวาทส่วนบุคคลระหว่างผู้โดยสารกับผู้โดยสาร
ก็ส่วนบุคคลก็ต้องไปหาที่ต่อยกันแถวบ้านอะ อันนี้มันสถานีรถไฟไง ใช่ มันเป็นที่สาธารณะคนอื่นเดือดร้อน ถ้าบอกว่ามีเจ้าหน้าที่รปภคอยดูแลอยู่ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าดูแลดีหรือไม่ดีท่านก็ต้องไปดูว่าเออเป็นยังไงเพราะว่ามันเข้า